อยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่แหละดิ

บอกอะไรโทรมาไม่ได้เรื่องเลย

ไม่ได้เรื่องใหญ่ไม่ได้คดียาคดีอะไรแค่เมาแค่นี้เอง

สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ

ได้ได้ได้ไปเรื่อง

ขอขออนุญาตพี่ยังเกษียณยัง เกษียณยังครับ

จนถึงสิ้นปีนี้ ขออนุญาตปฏิบัติจริง ผ่านไปง่ายมากเลย ได้
การเริ่มมามาชมเชยแล้วนะครับว่าว่า
ที่มีไหวพริบดีในการเจรจาตั้งแต่
เขาเริ่มโทรมาขอแล้ว ว่า

ซึ่งซึ่งเวลาเรา ป้องกันปราบปรามในท้องถนน

จับกุมมาเนี่ยก็จะเจอบุคคลที่เข้ามาแสดงตัวอย่างเงี้ย

ก็พอดีไปเจอน้องก็เลยน้องเขาก็ได้มีการเอ่อ เช็คเช็คจาก ชื่อเช็คจากบุคลิก
ซึ่งอาจจะมีโอกาสดีตรงที่เขาแต่งเป็นพลตำรวจโท
ซึ่งในใน ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยมีไม่เยอะผู้บังคับบัญชาในระดับผู้บัญชาการเนี่ยมีไม่เยอะ นะครับฉะนั้น
ฉะนั้นเราเป็นผู้ใต้บัญชาเนี่ยก็ต้องมีความสนใจในในผู้บังคับบัญชาตัวเอง
ก็ไม่ไม่คุ้นชื่อแล้วกันให้เขาไม่คุ้นชื่อ ก็เลย search ในระบบก็ปรากฏว่าไม่ใช่
ไม่มีก็เลยมีการซักไซ้ไล่เลียงจนสุดท้ายก็ยอมรับว่า ไม่ได้เป็นตำรวจ
แต่ว่าชื่นชอบก็เลยมีการซื้อชุดซื้ออะไรมาแต่ง ประมาณนี้
ผู้ต้อง เบื้องต้นนี้เขาจะโดนข้อหาอะไรบ้าง ครับตอนนี้ที่ทางโรงพัก
นะครับก็คือแจ้งก็จะมีสองข้อหาก็คือเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์ที่จะสวมเครื่องแบบ
หรือประดับเครื่องหมายของเจ้าพนักงาน นะครับหรือไม่มีสิทธิ์ใช้ยศตำแหน่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์
หรือสิ่งที่หมายถึงเครื่องราชอิสริยาภรณ์ นะฮะกระทำเช่นนั้นเพื่อให้บุคคลอื่นเชื่อว่าตัวเองมีสิทธิ์
นะครับ แล้วก็แต่งเครื่องแบบตำรวจโดยไม่มีสิทธิ์นะครับ ซึ่งซึ่งโทษจำคุกสูงสุดก็ตั้งแต่ สาม เดือนถึง ห้า ปี ตามพรบตำรวจนะครับ
นี้ก็ประมาณนั้นเอ่อตอนนี้เขาประกันตัวไปขอประกันตัวออกไปครับ